เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นเหตุการณ์ระทึกกันก่อน
ผู้หญิงคนหนึ่งเครียดเธอบอกว่าสามีเธอทิ้งไป
ปล่อยให้เธอเลี้ยงลูกอยู่สองคน
แล้วที่สำคัญไม่มีเงินเลยสักบาทนะฮะ
เครียดมากครับตัดสินใจเอามีดปลายแหลม
จี้คอตัวเองอยู่กลางสะพานแบบนี้
ห่มร้องไห้จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อม

แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมคือต้องเว้นระยะไว้แบบนี้นะครับ
ไม่เข้าไปใกล้มากจนสุดท้ายเกลี้ยกล่อมอยู่ไม่นานครับ
นาทีนะครับผู้หญิงคนนี้จึงยอมวางมิดลง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งทำการปฐมพยาบาล
เพราะตอนเธอจี้คอนั้นมันก็มีบาดแผลเกิดขึ้นนะฮะ
เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังพูดเกลี้ยกล่อม
นางสาวพัชริยาเขตพักอายุสามสิบปี
ถือมีดปลายแหลมจ่ออยู่ที่ลำคอของตัวเอง
ยืนร้องไห้อยู่กลางสะพานลอยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่กลางสะพานลอย
แยกสวนสมเด็จที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดนะครับ
นางสาวพัชริยาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่น

จากปัญหาเรื่องของชีวิตหลังจากที่สามีของเธอนะฮะ
เอาจักรยานยนต์แล้วก็เอาเงินที่เธอเก็บไว้

ปล่อยให้เธอต้องเลี้ยงดูลูกน้อยอยู่เพียงลำพัง

ทางเจ้าหน้าที่ต้องพาลูกสองคนและก็เจ้าของร้าน
นางสาวพัชริยาทำงานอยู่ให้เข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อม
ตอนแรกไม่เป็นผลนะครับโดยนางสาวพัชริยาบอกกับเจ้าหน้าที่

นายภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละฮะ
คุณอุ๋ยภาคภูมิบอกให้มาหน่อยมาที่เกิดเหตุหน่อยนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานสักสามทุ่มกว่าที่เกิดเหตุการณ์นี้
คุณอุ๋ยภาคภูมิคงอยู่ในหน้าจอทีวีนะ
ก็อ่านข่าวนิวส์โชว์อยู่นะฮะ
ทีนี้ครับเราก็ได้แต่ส่งใจไปนะ

สามารถที่จะช่วยเหลือนางสาวพัชริยาได้นะครับ

จากนั้นรีบนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก ทางด้านของนายจ้าง
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับที่เดินทางมาที่นี่
มาบนสะพานลอยแห่งนี้ แล้วก็มาช่วยเกลี้ยกล่อม
และหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่โรงพักเหมือนกัน
พร้อมลูกของนางสาวพัชริยานะ ก็ไปกอดแม่นะครับ
โดยนายจ้างบอกว่าต้องช่วยกันช่วยกันในการดูแล
และสิ่งที่สำคัญนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้เรื่องสิน
รวมถึงเรื่องสิ่งที่สามีของผู้หญิงคนนี้เอาไปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนายจ้างจะช่วยเหลือดูแลนะครับ
แต่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ก็พยายามที่จะขอให้คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์คุณอุ๋ยของเรา
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเราช่วยพูดคุยกับเธอหน่อยนะครับ
ดังนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ ก็ต่อสายมาถึงคุณอุ๋ยภาคภูมิเหมือนกัน
คุณผู้ชมฟังจังหวะช่วงการพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับหลังจากที่เธอลงมาจากสะพานลอยแล้วนะ
นายจ้างรับตัวไปดูแลนายจ้างก็ ต่อสายให้พูดคุยกับคุณอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีนายสุรพงศ์รวมกลางอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของเต็นต์รถยนต์มือสองชื่อเต็นต์ว่าเสียธอมเมืองคง
พอรู้ข่าวเรื่องนี้ก็เดินทางมาที่โรงพักมาช่วยพูดคุยนะครับ
แล้วก็มอบเงิน ห้าพัน บาทเพื่อช่วยเหลือนางสาวพัชรียาในเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็วันนี้เองนางสาวพัชริยานะฮะจะเดินทางมาพบกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐของเราอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับ
เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือก็แน่นอน เราก็ต้องพูดคุยแล้วก็เกลี้ยกล่อมเธอนะครับ
ในเรื่องของปัญหาชีวิตต่างนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็จิตวิทยานะมาพูดคุยด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเธอบอกว่าก็อยู่กับสามีกันมาตั้งหลายปี
บอกไม่เหลือตังค์เลยสักบาทเดียวแล้วก็ยังมีลูกที่ต้องดูแลอีกนะคะ